พลเรือนที่ถูกกล่าวหาโยงเว็บพนันออนไลน์
ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลพร้อมคัดค้านการประกันตัว
นะครับถามว่าทำไมมีแค่หกตำรวจ
ซึ่งจริงตามรายชื่อตั้งแต่เมื่อวานนี้มีแปดนายตำรวจนะ
แต่ว่าตำรวจสองนายได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปเมื่อวานแล้ว
ส่วนที่เหลืออีกหกนายและพลเรือเมื่อคืน
สอบปากคำกันตลอดทั้งคืนแล้วก็ทยอยส่งสารกันวันนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
คุมตัวผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงิน
เปิดบัญชีม้าและจัดให้มีการเล่นพนันรวมสิบสี่คน
ก็ประกอบด้วยตำรวจที่เหลือหกนายแล้วก็พลเรือนอีกแปดคน
ไปขออำนาจสารอาญากรุงเทพใต้ในการฝากขังนะครับ
โดยระหว่างคุมตัวนะฮะมีผู้ต้องหาซึ่งเป็นพลเรือนชายคนหนึ่ง

ก็เลยต้องมีการประสานตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ

ก็สามารถที่จะส่งตัวฝากขังต่อสารได้นะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวทั้งหมด

เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
เกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

คุณผู้ชมนี่เป็นช่วงจังหวะของการคุมตัวทั้งพลเรือน
แล้วก็นายตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ไปส่งสารในการฝากขังนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามสองคน
ก็คือผู้พันหนึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่

เจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบคำถามใดนะครับ
แต่ว่าก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้กับสื่อมวลชน
แล้วก็นักข่าวก็เห็นทางด้านของพลตำรวจตรีนำเกียรติเดินตามมาพอดี
ถูกควบคุมตัวแล้วก็เดินตามมา
ก็เลยตะโกนถามพลตำรวจตรีนำเกียรติ
ธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจ
กองบัญชาการตำรวจนครบานนี่ตอบฮะ
ตอบด้วยท่าทางสบายว่าสบายดีครับ
ก่อนจะเดินขึ้นรถไปแล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังต่อสาร
ดูจังหวะของทั้งสองคนนะทั้งผู้พันหนึ่ง

ปั๊บ

พี่นเกียรติกังวลไหม

ลงจากรถมาถือเอกสารอยู่ในมือ

งานสอบสวนก็ได้คุมตัวพันตำรวจ

ตอนที่นักข่าวถาม นี่ฮะ

พี่จ๋อง ครับ

ไปฝากหางต่อสารหลังจากที่สอบปรับคำที่กรมคับการตำรวจนครบาน๕เรียบร้อยแล้ว

ส่วนพันตำรวจเอกอาริสก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะคะไม่ได้ตอบคำถามยิ้มให้เท่านั้น
นี่เป็นตำรวจสองนายนะคะที่ได้รับการประกันตัวเมื่อวานนี้
ทีนี้พอมาคุยกับทนายความทนายความสุภชัยทิพย์สิทธิ์เนี่ย
ซึ่งเป็นทนายความของทั้งพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิแล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกเขมริน
ตำรวจสองพี่น้องฮะ ใช่ค่ะบอกเลยนะบอกว่าตำรวจสองพี่น้องเนี่ยก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ให้การที่เป็นประโยชน์กับตำรวจแล้วเรื่องที่ค้นบ้านเนี่ยทั้งสองคนไม่ได้กังวลค่ะ
มามอบตัวด้วยตนเองแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้เป็นการถูกจับกลุ่ม
อันนี้คือทนายยืนยันนะคะ แล้วศาลเนี่ยก็ได้อนุมัติการประกันตัวของพันตำรวจเอกเขมริน
แล้วก็พันตำรวจเอกภาคภูมิด้วยวงเงินหนึ่งแสนบาท ฟ้องกลับไหมอะหลังจากนี้
อันนี้ทนายบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ในฐานะทนายความเชื่อมั่นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอในการพิสูจน์
ว่าตำรวจทั้งสองนายไม่ได้กระทำผิด ทีเนี้ยมันมีภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียล ครับ
ว่าบอสมินนี่ที่เป็นหัวหน้าของเอ่อเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะคะ
แล้วมันมีภาพปรากฏภาพนี้แหละคุณผู้ชมพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยถ่ายรูป
นั่งชิดกันแล้วมือมีการวางบนตักของบอสมินนี่
เรื่องนี้เราก็ถามทนายถึงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วย
ทนายก็บอกว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอทางพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิชี้แจงค่ะ
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของทั้งสองคนนะครับ
แล้วก็ ก็เดินทาง มา รับทราบข้อเก่าหานะครับมามอบตัว

มาพบด้วยตัวเองครับ ทั้งคู่ยอมรับสารภาพหรือปฏิเสธ
ให้การปฏิเสธครับเพราะว่ายืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ครับ

ทั้งคู่จะมีการแจ้งฟ้องกลับไหมคะกับที่โดน

มีปรึกษาเราเรื่องนี้ไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนี้ครับ
นี่นะฮะก็เป็นทนายความของตำรวจสองพี่น้องนะฮะ
ก็ทีนี้มันมีรายงานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการประกันตัวนายตำรวจนะคะ
ว่าสารอาญากรุงเทพใต้ให้ประกันตัวในตำรวจ
เออนะฮะก็สองคนในเบื้องต้นอย่างที่บอกไป
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกเขมรินพิสมัย
กับพันธ์ตำรวจเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐนะฮะ
สอบสวนเสร็จก่อนใครส่งสารก่อนใคร
ได้รับการประกันตัวก่อนใครไปแล้วนะฮะ
ก็ยังเหลืออีกตำรวจหกนายแล้วก็มีพลเรือนนะครับ

ใช่ค่ะคุณบุ๊คพูดถึงพลเรือนเนี่ยเราไปดูกันหน่อยก็แล้วกัน
ถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยเพราะหลังจากเรื่องของตำรวจ
เป็นประเด็นขึ้นมาว่ามีตำรวจทั้งหมดถูกออกหมายจับ
กลายเป็นว่าเรื่องของพลเรือนมีทั้งหมดกี่คนอย่างไรบ้าง
เมื่อวานนี้เนี่ยทีมของตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็มีการไปตรวจค้นแล้วก็ไปจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาได้นะคะ

กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยแปดคนจากทั้งหมดจริงๆเนี่ยต้องเก้าคน
ก็เดินทางมาที่กองบินตำรวจดอนเมืองนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเมื่อวานนี้ก็มีการออกหมายจับค่ะ
คุมตัวมาก็เป็นพลเรือนทั้งหมดนะคะ
สอบปากคำกันที่กองบังคับการตำรวจนครบาล
มีรถตู้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งหมดสามคันมารอรับนะคะผู้ต้องหา
ก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์พูดอะไรกับผู้สื่อข่าว

แล้วก็มีบางคนก็ใช้ผ้าคลุมศีรษะปิดบังใบหน้า

สักประมาณจนกระทั่งหนึ่งทุ่มรถตู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็นำตัวผู้ต้องหา แปด คนจากทั้งหมด เก้า นะคะ
มาถึงกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
มีเป็นผู้หญิงในทั้งหมดเจ็ดค่ะแล้วก็เป็นผู้ชายหนึ่ง
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยเดินเข้าลิฟต์ไปทันทีค่ะ

กำลังตำรวจของสนทุ่งมหาเมฆก็คอยยืนรักษาความปลอดภัย

ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่บอกว่าขาดอีกหนึ่งคนนะคะ

อยู่ระหว่างเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นก็เดี๋ยวจะเข้ามามอบตัวค่ะ

กระทำความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็รับเป็นบัญชีม้า
หนึ่งในนั้นเนี่ยถูกระบุว่ามีหนึ่งคนเป็นหุ้นส่วนเว็บไซต์

มีการเล่นพนันออนไลน์เพิ่มเติมไปนะคะ ในส่วนของกลางในคดีคุณผู้ชม
ลองดูภาพนะตอนที่เจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้มีการไปตรวจค้นบ้าน
ของผู้ต้องหาทั้งหมด โอ้โหของที่ยึดได้เป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนม คอมพิวเตอร์อันนี้สำคัญ
ลังเอกสารต่างก็จะสามารถจะได้ตรวจสอบได้
มีตู้เซฟ พาสปอร์ต แล้วก็พวกของสะสม
ซึ่งเป็นของสะสมที่มีค่าและมีมูลค่า
เขาบอกว่าเจอกว่า ยี่สิบ ตัว ค่ะ
แล้วยังมีตัวตุ๊กตาหลักแสน
ดิฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นบอกว่าเขากำลังฮิตกันนะคุณน้ำแข็ง

เดี๋ยวจะเห็นที่ตำรวจห่อพลาสติกแล้วก็อุ้มมาทั้งตัว

น้ำหนักมันเบานะอุ้มคนเดียวก็ไหวนะ
ต่ำนี่ก็เป็นแสนแล้วอะ
ตัวที่บอกว่าเป็นตัวตุ๊กตาที่เป็นเหมือนลูกกระต่ายตัวนั้นนะคะ
ก็สามารถยึดรถหรูได้อีกด้วยนะคะและอย่างที่บอกค่ะโอ้โหของสะสมเนี่ยราคาแพงทั้งนั้นเลย
ส่วนมากก็จะเป็นของกลางที่ยึดมา
คือจริงก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปคุณจำได้ไหมแก๊งจีนเทา
เขายึดพวกตุ๊กตาแบรบิตแบบนี้ออกมาเยอะมาก
ราคาสูงถึงหลักล้านนั่นแหละ ใช่
นี่แหละค่ะตัวที่ตอนไปตรวจยึดมานะคะ นะครับ

มีหนุ่มคนหนึ่งขอเข้าดูรถยนต์หรูของกลาง
ถูกยึดจากกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นพลเรือน
แล้วก็ถูกจับกลุ่มร่วมกับตำรวจลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ในคดีนี่แหละฮะเครือข่ายพนันออนไลน์นะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้บอกว่ารถมันคล้ายกับตัวรถของตัวเขา
หายจากเชียงใหม่มานานครึ่งปีก็เลยขอเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะฮะ
โดยภายหลังจากพนักงานสอบสวนได้นำตัวตำรวจแปดนาย
ลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลเรือนเก้ารายที่ถูกดำเนินคดีเครือข่ายพนันออนไลน์ไปฝากขัง

ทะเบียนขอไข่ครคัง สี่สองเจ็ดห้า กรุงเทพมนคร
ซึ่งเป็นรถยนต์ของกลางจากหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนในคดีดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่ารถคันนี้ลักษณะคล้ายรถของผมมาก
รถของผมหายไปจากจังหวัดเชียงใหม่ประมาณเกือบครึ่งปี
เมื่อรู้ว่ารถคันนี้ถูกตำรวจยึดมาเป็นของกลาง
ผมเลยขอแวะมาดูแล้วก็ตรวจสอบ
พบว่ามีตำหนิตำหนิของรถคล้ายกับรถของเขามาก
คุณบางทีถ้าเป็นเราเป็นเจ้าของเราจะจำรถเราได้นะ
ทีนี้เขาจะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เพื่อตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นรถของเขาจริงหรือไม่นะครับ
ยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี

แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่ารถของเขาเนี่ยมันถูกอายัดถูกยึดมาแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
แล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีได้อย่างไรนะครับ